คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุสองพ่อลูกลูกน้อยวัยเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
ขับรถฝ่าความมืดผ่านเส้นทางที่ไฟฟ้ามันชำรุดด้วย
จนเกิดเป็นอุบัติเหตุแต่สิ่งที่น่าสลดใจก็คือโอ้โห
ผู้เป็นพ่อนะนอนบาดเจ็บอยู่ตรงพื้นถนน
ผู้เป็นลูกนะลูกน้อยนิดเดียวนะฮะก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
และทีนี้ลูกน้อยนะคุณเป็นลูกสาวเนี่ยปากเนี่ยอาบไปด้วยเลือด
หมอพยายามปฐมพยาบาลอยู่แต่ลูกยกมือไหว้
บอกว่าหนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรช่วยพ่อหนูเถอะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
หนึ่งฮะ ไม่เป็นไรแต่พ่อเป็นคนเดียว
คุณ ช่วยพ่อหนูด้วยคุณ
เออนะฮะหนูน้อยห่วงพ่อครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

มีนายชัยวุฒิศรีมาอายุสิบเก้าปี
คนขี่ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ว่าคนนี้สวมหมวกนิรภัยอาการเลยไม่สาหัส
ยังพอให้การกับทางด้านผู้สื่อข่าวแล้วก็กับเจ้าหน้าที่ได้
เขาก็บอกว่ารถพ่อลูกน่าจะขี่ตามมา

มาปัดคือมาเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์เขาได้ยังไง

เพราะว่ามีรถเก๋งสีแดงดำเนี่ย
เป็นคนที่เฉียวจักรยานยนต์พ่อลูกก่อน

ก็เป็นเหตุการณ์ที่สลดใจไม่มีใครเสียชีวิตนะคุณนะ
แต่สิ่งที่มันสลดมันสะเทือนก็คือลูกสาวตัวน้อย
ห่วงผู้เป็นพ่อนะฮะ
โอ้โหดูข่าวนี้หลายคนแบบน้ำตาซึม
เออใช่คุณอาริยาเนี่ยปาดน้ำตาจริง คือตัวเองมีลูกสาวด้วยไง

ยังร้องไห้ขออภัยคุณผู้ชม อินจริงกับข่าวนี้ค่ะ